เจ้าหน้าที่เขาไปพบชายชาราพลัดหลงทางมานะคะ
พอนำตัวมาสอบสวนบอกว่าตัวเองมีลูกสี่คน
แต่ว่าลูกทั้งสี่คนไม่มีใครดูแลเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่พอสอบสวนเสร็จพากลับบ้าน

แล้วก็คุณตาท่านนี้อายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วนะ
ใช่ค่ะอายุแปดสิบสามปีนะคะ

ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงตำบลคลอง๒
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงก็เข้าไปตรวจสอบ
พบว่าจำบ้านเลขที่ไม่ได้
รู้เพียงแค่ว่าตัวเองอยู่ที่ตำบลสาลาครุ

ออกมาจากบ้านหลายวันแล้ว
ลูกมีสี่คนบอกว่าไม่มีใครมาดูแลเลย
ถ้าไม่มีเงินก็จะให้ออกจากบ้าน
โดยตัวคุณลุงก็ไม่มีที่ไปเหมือนกัน

นางสาวสุมาลีสิทธิเป็นเจ้าหน้าที่ของ

ประสานเจ้าหน้าที่อาสาในพื้นที่คลอง๑๓
จนได้เบอร์โทรศัพท์ของลูกของคุณลุงท่านนี้
แล้วก็โทรศัพท์ไปบอกให้มารับตัวกลับบ้าน
แต่ทางลูกค่ะรับโทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าอยู่ไกลไม่ได้อยู่พื้นที่ปฐุมธานีเลย
แล้วก็บอกว่าไม่มีเงินไปรับตัวคุณพ่อด้วย
ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ปเต็กตึง
ก็เลยนำตัวคุณลุงท่านนี้นะคะไปส่งไว้ที่บ้าน
ส่วนปัญหาการดูแลบุพการีต่างของลูกที่โทรไป

บอกว่าก็เป็นเรื่องของครอบครัว
อยากจะให้จัดการกันเองต่อไปนะคะ